ประเพณีการไหว้ปู่ด้งย่าด้งของชาวไทยพวนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงงานบุญกรรมฟ้า ขึ้นสามค่ำเดือนสาม
โดยหลังจากได้ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้ว ก็จะมีการไหว้ปู่ด้งย่าด้ง
หรือบรรพบุรุษซึ่งเป็นเทวดา เพื่อขอขมาในสิ่งที่อาจจะทำไม่ดีไม่งาม
ในช่วงของการเพาะปลูกข้าวที่ผ่านมา และถือเป็นการบอกกล่าวให้รับรู้
ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน